คนจะเป็นคนดังเนี่ยมันต้องเจอหลายอย่างนะคุณ
อย่างเจออย่างแรกคือพวกนักเรียนคีย์บอร์ด
อันนี้ผ่านไปบางคนเนี่ยเจอเรื่องราวแปลกมากดออดหน้าบ้านด้วย
เรียกร้องจะเข้าไปถึงในบ้านอย่างสาวจ๊ะอาสยามค่ะ
อยู่ไม่ไหวต้องรีบแจ้งความค่ะ

เป็นใครใครก็ตกใจทั้งนั้นแหละค่ะเพราะว่า
มีชายแปลกหน้าคล้ายคนโรคจิตอายุประมาณสามสิบปี
บุกมากดออดหน้าบ้านรัวเลยค่ะ
พร้อมกับตะโกนขอเข้าไปในบ้าน
บอกว่าจะขอถ่ายรูปกับจ๊ะแต่จะเข้าไปข้างในบ้านนะ
ก่อนที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์หายไปค่ะ
ทำเอานักร้องสาวจ๊ะอาสยามเนี่ยหวาดภาวะเหมือนกัน
ต้องโร่แจ้งความทันทีนะคะ
ล่าสุดก็มีความคืบหน้าทางคดีแล้วค่ะ
เมื่อชายคนดังกล่าวพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเขาเขาว่าอย่างนี้
ได้นัดเข้าพบพนักงานสอบสวนเมื่อบ่ายวานนี้ค่ะ
โดยทางครอบครัวยืนยันว่าลูกชายมีอาการทางประสาทจริง
ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจมาโดยตลอดค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวก็เพิ่งจะทราบว่าลูกชายเนี่ยคือคนในข่าว
ก็เลยมีการพูดตักเตือนไปแล้วไม่ให้ทำแบบนี้อีก
เพราะว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
พร้อมกันนี้ค่ะพ่อแม่ของเขานะคะก็ได้มีการกล่าวขอโทษสาวจ๊ะ
ที่ก็เดินทางเข้าพบตำรวจในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ก่อนจะขอนักร้องสาวนะคะให้ถ่ายรูปคู่กับลูกชาย
เนื่องจากว่าลูกชายเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวจริงของจ๊ะอาสยามนั่นเองค่ะ
โดยทางด้านจ๊ะอาสยามที่เดินทางมาพร้อมกับแฟนหนุ่มรุ่นพี่อย่างแจ็คธนพล
บอกเลยว่าขอตัดสินใจยอมความแล้วกันในกรณีนี้เนาะ
หลังจากทราบว่าอีกฝ่ายมีอาการทางประสาทค่ะ
แต่ส่วนตัวแล้วแหมพูดแบบนี้เอาจริงอดภาวะไม่ได้เพราะว่าหวั่นใจเหมือนกัน
เนื่องจากว่าปรากฏว่าผู้ก่อเหตุอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเองค่ะ
ซึ่งจนถึงขณะนี้เจ้าตัวก็ยังไม่กล้ากลับไปนอนที่บ้านหลังดังกล่าวคนเดียวค่ะ
เราสงสารนะว่าคือสุดท้ายแล้วคนเราเนี่ยเลือกเลือกเกิดไม่ได้คืออันนี้เราไม่ได้พูดเองนะคะคือพ่อ
แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนเพิ่งแบบผงจุดเอง๑๘
ตัวเองได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่าเขาน่าจะรู้เรื่องเพราะว่าเขาจำรถได้จำหลายอย่างได้
แบบทะเบียนรถจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเขาจำได้ ผู้ปกครอง แล้วก็นิติหมู่บ้านด้วยว่า เออยังไงอะ เออ แก้ปัญหายังไงอะตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านเลยนะจ๊ะไปนอนห้องแดนเซอร์นอนคอนโดแดนเซอร์ตลอดเลยตอนเนี้ย ก็ต้องคุยกับ อืมอย่างในเคสนี้ก็เข้าใจคุณจ๊ะเหมือน

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไม่รู้ว่าวันหนึ่ง

ก็ส่งอีเมลส่งคอมเมนต์ไป

บางทีไปเหมือนเราก็กลัวเหมือนกันนะคะ